และเพื่อเป็นการกระจายอุปกรณ์ทางการแพทย์
ออกไปสู่โรงพยาบาลแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ไทยรัฐของเราจึงได้ลงไปร่วมมือ
โดยการนำรถขนส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาช่วยขนส่งตู้ความดันลบ
เอาไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ได้ใช้กันอย่างรวดเร็วและทั่วถึง
ซึ่งมีการออกแบบมาโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ในการติดตั้งตู้ความดันลบ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ดูแลรักษา
ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่ออกแบบโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือวศธ.
โดยถูกออกแบบด้วยโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบา
เคลื่อนย้ายง่ายติดตั้งสะดวก
ซึ่งเหมาะกับการส่งไปยังสถานพยาบาลในพื้นที่ต่าง
ที่สำคัญมีต้นทุนต่ำ
คือจะใช้คนประมาณ สี่ห้า คนในการประกอบ
และการประกอบนี้จะไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้กาวใดทั้งสิ้นเลยครับ
ใช้ไม้กับค้อนยางเคาะให้มันเข้าที่เท่านั้นเอง
อันนี้ก็ทั้งประกอบแล้วก็ทั้งแยกประกอบในอนาคต
ซึ่งเราอาจจะต้อง ผ่านวิกฤตนี้ไปแล้วนะครับ
การแยกเก็บก็ทำได้ง่าย
การทำลายทิ้งในอนาคตก็ทำได้ง่าย
จากสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าในปัจจุบัน
ที่มีผู้ป่วยกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่าง
ไทยรัฐได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิกฤตโควิด สิบเก้า
จึงได้ร่วมสนับสนุนโครงการดังกล่าว
ด้วยการจัดรถขนส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาดำเนินการจัดส่งตู้ความดันลบให้กับโรงพยาบาลต่าง
ในรอบนี้เป็นการจัดส่งจำนวน สามสิบเอ็ด ตู้
ไปยังภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และจะทยอยมาเพิ่มเพื่อส่งกระจายไปยังโรงพยาบาลทั่วทุกภาคในประเทศไทย

เพราะฉะนั้นเราก็นึกถึงระบบโลจิสติก
นะครับเพราะว่าเครือข่ายเนี่ยสำคัญมาก
เรามีวิศวกรอาสาอยู่ทั่วประเทศห้าร้อยคน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้อุปกรณ์เราเนี่ยไปถึงโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นระหว่างทางจากกรุงเทพมหานครที่เราผลิตอยู่

เพราะว่าไทยรัฐเนี่ยส่งหนังสือพิมพ์ทุกวัน

ที่ได้ช่วยนำเอาอุปกรณ์ของเรา
ส่งไปยังโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศไทยครับ
การจัดส่งตู้ความดันลบนั้น
ในหนึ่งชุดจะแบ่งออกเป็นสี่กล่อง คือท่อโครงสร้าง แผ่นพลาสติกไม่ติดไฟ พัดลม และท่อลมยืดหยุ่น พร้อมคู่มือการติดตั้ง
โดยจะมีวิศวกรอาสาวสทในแต่ละพื้นที่ช่วยประกอบติดตั้งให้ด้วย
สำหรับตู้ความดันลบที่ไทยรัฐร่วมจัดส่งในครั้งนี้จะเป็นตู้ความดันลบและแอนตี้รูม
ขนาดความกว้างรวม สามจุดหนึ่ง เมตร ยาว สองจุดหก เมตร และสูง สองจุดสอง เมตร
ที่มีคุณสมบัติเป็นห้องปรับความดันอากาศภายในห้องให้ต่ำเป็นเนกาทีฟ
หรือมีแรงดันต่ำกว่าภายนอกห้องประมาณลบสองจุดห้าพาสเกลแต่ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัด
สามารถช่วยป้องกันไม่ให้อากาศภายในห้องที่อาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนไหลออกสู่ภายนอก
เกิดภาวะกักกันเชื้อโรคในบริเวณจำกัดได้
ซึ่งจะช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่
และเป็นการแบ่งเบาภาระของสถานพยาบาลให้สามารถรองรับผู้ป่วยที่จะเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ค่ะ ดีเนาะ ค่ะ ไทยรัฐเราก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่กับ ช่วยนะคะช่วยให้ทุกคนผ่านวิกฤต